สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้

มาเกาะติดกันต่อสำหรับความแปรปรวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองในของเรานะครับ
อย่างที่ได้คาดการณ์เอาไว้ว่าในช่วงกลางสัปดาห์นี้
หลายจุดหลายพื้นที่ตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่าง
คงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยสำหรับสถานการณ์ฝนนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองนะครับถ้าหากเราตรวจสอบก็พบว่า
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามาจนถึงขณะนี้
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็มีการก่อตัวของกลุ่มฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ก็เป็นฝนที่เกิดมาจากการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ

เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและแรงนะครับ
ทำให้ก่อนหน้านี้มีการดูดเอาความชื้นจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ
สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นเมฆที่มีลักษณะการก่อตัวในแนวดิ่งนะครับ
จึงทำให้มีลักษณะความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
มีฝนฟ้าขนองบางจุดมีลมแรงบางจุดอาจจะมีลูกเห็บตกได้นะครับ
ซึ่งวันสองวันนี้อาจจะยังมีอยู่บ้างนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันตกนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วย
หลังจากนั้นครับอากาศก็จะเริ่มเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ใครที่จะเดินทางขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็ต้องระวังเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วย
ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากการที่มีพายุหนึ่งลูกนะครับ
เป็นพายุที่มีชื่อว่าเทมบินนะครับมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
โดยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องจากพายุที่มีความรุนแรงเป็นระดับใต้ฝุ่นเนี่ยนะครับ
ก่อตัวมาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแถวบริเวณทะเลทางทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์
เลื่อนตัวมาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงที่เคลื่อนตัวมาลมหนาวอ่อนกำลังลงไปนะครับ
นำให้พายุลูกนี้สามารถที่จะมีทิศทางขึ้นไปบริเวณตอนกลางของประเทศไทยได้นะครับ
แน่นอนตอนนี้พายุลูกนี้ก็สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็จะส่งผลทำให้กลุ่มฝนที่หอบมานั้นมีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ก็จะทำให้มีลักษณะของคลื่นลมแรงเกิดขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งอ่าวไทย
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับสิ่งที่จะเข้ามาทำให้สถานการณ์ฝนทั่วไทยหายไปเนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปบริเวณความกดอากาศสูงจะแผ่มาอีกครั้งหนึ่งมาดูดกลืนความชื้นออกไปจากเมืองของเรานะครับ
ซึ่งก็จะทำให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับไปจนถึงช่วงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ